เพราะว่าประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิศนุโลก
เขาบอกอย่างนี้ว่าเตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวจีนที่กำลังจะเดินทางมาไทย
เร่งยกระดับการท่องเที่ยวคุณภาพสร้างแรงดึงดูดใจ
ไปดูซิว่าอะไรคือแรงดึงดูดที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาได้
คุณสะสิวันศรีพรมประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพิศนุโลก
และกรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ
เข้าหารือร่วมกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีน
เพื่อจะหาแนวทางในการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยว
และสร้างคอนเทนต์การท่องเที่ยวด้วย
ใช่เป็นการสร้างแรงดึงดูดใจนักท่องเที่ยว
ที่จะเดินทางมาในประเทศไทยให้เดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดพิศนุโลกด้วย
ด้วยการใช้ทุเรียนหลงลินลับแหล่
นี่ไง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

ปี เขาปลูกเอาไว้เป็นร่มเงา